คนหนึ่งที่ไปเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้ไปจับเบอร์ไม่ได้ไปเชียร์ไม่ได้ไปแช่ง

ไปเช้าแล้วไปสังเกตการณ์ค่ะ
เป้าหมายของคนคนนี้คือคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เนี่ยบอกว่า
ไปบุกทวงถามหาจุดยืนพักการเมือง
ถึงทิศทางหลังการเลือกตั้งแล้วก็ยืนยันนะคะเดินหน้านะคะ
ลุยค้านนโยบายกัญชาเสรี
เป้าหมายชัดเจนค่ะคุณชูวิทย์ไปเอาอะไรไปด้วยนะคะนั่นน่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าเทศกิจมาดูไกลเพราะเห็นแต่ไม้กวาด

ก็ไปค่ะคุณชูวิทย์นะคะไปตามนัดนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เอาเครื่องขยายเสียงติดแผ่นป้ายไวนิลขนไปเลยนะคะ
มีข้อความคัดค้านกัญชาเสรี
แล้วบอกว่าจัดกิจกรรมคู่ขนาน
ไปกับการเปิดรับสมัครเลือกตั้งสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
เอาไม้กวาดมากวาดพื้นคุณนัทพงศ์
แล้วประกาศลุยต้านนโยบายกัญชา
รวมถึงคัดค้านการซื้อตัวสอสอของพักการเมือง
แม่นะคะก็ดึงความสนใจไปได้ส่วนหนึ่งเลยล่ะนะคะ

ผมขอให้หัวหน้าพักแต่ละพัก
กรุณาอย่าซื้องูเห่า

เพราะการซื้องูเห่าของคุณ
การซื้อสอสอที่ขายตัวมาสังกัดพรรคคุณ
ผมถามฝากถามไปถึงหัวหน้าพักว่า
คุณภูมิใจมากไหม
นี่คือหน้าที่ของ นักเคลื่อนไหวของผม
และผมพูดให้ประชาชนฟังชัดว่า
ไอ้สี่ปีที่ผมดูละครมาเนี่ย
ละครกิเลสการเมืองเนี่ย
บางคนเปิดมาอยู่พักนี้
ทำไปทำมามันย้ายไปอยู่พักนู้น

เนี่ยค่ะแล้วคุณชูวิทย์ก็ทั่วถึงจริงค่ะ
ไปตามเวทีของสื่อนะคะ
ช่องต่างไปตระเวนเลยค่ะ
เพื่อที่จะไปพบปะพูดคุยกับหัวหน้าพัก
แกนนำคนสำคัญของพักการเมืองต่าง

หัวหน้าพักเก้าไกลอันนี้ยกตัวอย่าง ครับ
เรียกร้องค่ะให้ทุกพักค้านนโยบายกัญชา
มีช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เดินมาที่เวทีของไทยรัฐทีวี
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมพรรคเพื่อไทย กำลังอยู่กับเรา ฮะ ใช่
ระหว่างตอนที่นางสาวแพทองทานชินวัฒน์
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในแพทย์ชนนั่นศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทยและแก่นำคนสำคัญ
กำลังให้สัมภาษณ์กับเวทีของไทยรัฐทีวี
แล้วก็แสดงความเห็นถามหาจุดยืนของเพื่อไทย
เกี่ยวกับการทำการเมืองหลังการเลือกตั้ง
แล้วก็จุดยืนเกี่ยวกับนโยบายกัญชา
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
หรือไม่ครับ
ใน ต้องใช้ใหม่ไหมคะ

ทั้งสามคนจะพูดว่าอิ๊งคนเดียวเนี่ยไม่ได้

ยังไม่บอกค่ะบอกวันที่ประกาศพรุ่งนี้ค่ะ

อดใจรอนิดนึงค่ะยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนค่ะบอกค่ะ
ได้สามร้อยกว่าได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวมันไม่มีปัญหา
แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยต้องร่วมกับพรรคอื่นๆเนี่ย ยกตัวอย่างพรรคภูมิใจไทย
พรรคเพื่อไทย จะมีคำตอบให้ประชาชนอย่างผมอย่างไรครับ คุณหมอชลน่านตอบ
มีคำตอบให้ชัดเจนอยู่แล้วครับ ในการที่เรา จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เรามั่นใจว่าเราได้คะแนนมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะ สามร้อยหรือ สามร้อยสิบ เนี่ย
อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีพรรคร่วม เพราะว่ามันต้องอาศัยเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก ให้ได้
เราประกาศไปแล้วว่าเราเองจะร่วมมือกับพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์แนวทางการทำงานเหมือนกับเรา
ผมยกย่องคุณนะ เหตุที่คุณยกย่องคุณเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณท้องแปดเดือนคุณยังสู้อย่างเงี้ย แล้วผมถามว่าประชาชนเนี่ยเขาต้องเห็นใจคุณ ว่าการที่ผู้หญิงแล้วมาท้องแปดเดือนแล้วยังสู้อย่างเงี้ย เอาอย่างนี้แล้วกันผมให้กำลังใจคุณ อ่าข้อสุดท้ายคือ ผู้ชม
และทั้งสามท่านครับ เนี่ยค่ะ ด้วยประการฉะนี้
คุณผู้ชมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นเวทีของไทยรัฐทีวีด้วย ให้สัมภาษณ์นะคะโดยระหว่างที่ให้สัมภาษณ์เสร็จจังหวะนั้นคุณณัฐพงศ์นะคะคุณอนุทิน ครับ ฮะ ครับ
ชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยเดิน

โอ้โหจะเผชิญหน้ากันหรือเปล่าเรียนเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคิดอะนะคะ

คุณชูวิทย์ตะโกนเรียกชื่อนายอนุทินค่ะ

จังหวะพอดีพอดีคือคุณชูวิทย์ก็อยู่ที่เวทีคุณอนุทินก็เดินมานะคะ
ปรากฏว่าตะโกนเรียกชื่อคุณอนุทินแล้วก็เดินเลี่ยงออกไป
ผู้สื่อข่าวบอกคุณชุวิตบอกว่าไม่ได้กลัว

ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันค่ะ

น้องคิงกับน้องมิ้นของผมแบบนี้ไม่ได้

นะคะ เนี่ยค่ะนี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลังจากวันนี้คุณชูวิทย์ก็

เตรียมรณรงค์คู่ขนานไปกับการเลือกตั้ง

จะแฉการเมืองสีเทาเชื่อว่า

เอาไปฟังเสียงคุณอนุทินกันหน่อยค่ะ ทุกพรรคนะครับสนับสนุนกัญชาอยู่แล้ว
ให้การเมืองมันนิ่ง นะครับเปิดสภาใหม่ ร่างกฎหมายกัญชาที่ผ่านคณะกรรมาธิการเนี่ยคณะกรรมาธิการประกอบด้วยสมาชิกจากทุกพรรคนะครับ อะคุณอนุทินเนี่ย
หลังจากที่ทุกพักจับเบอร์ผู้สมัคร

ต่อหรือเปล่าก็อย่างที่เราได้ยินแล้วค่ะ
ก็ยืนยันเดินหน้าต่อนะคะ

จะเคลื่อนไหวแสดงกิจกรรมต่างๆ แล้วก็รณรงค์คู่ขนานไปกับการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง แล้วจะแฉการเมืองสีเทาด้วยค่ะ เล่นการ การเมืองสีเทา และการต่อต้านกัญชา
เสรี การเมืองสีเทานี่สำคัญนะครับ
คุณอยากจะได้ไอ้สอสอที่เป็นโสเภณีขายตัวเยอะไหม

โสเพณีนั้นเขาขายตัวแต่อันนี้มันขายวิญญาณนะครับ
มันขายวิญญาณนะขายวิญญาณนี่มากไป
ก็ยังไม่ให้กำหนดการมานะคะว่าจะไปไหนบ้าง
บอกแค่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งล่วงหน้าถ้า จะไปครับ
นะคะก็อีกหลายที่หลายเวทีแล้วค่ะ